หรือว่าคุณตาซาเล้งอายุ๘๒ปีที่ถูกวัยรุ่น
ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต

จะมีเงินบริจาคเข้ามาเป็นล้านบาทนะคะ

เงินส่วนนี้ที่จะไปช่วยคุณตาไม่ได้ใช้แล้วสิคะ
ทำยังไงเป็นปัญหาของครอบครัว
คุณยายฉลวยนะคะก็เลยบอกว่า
อยากจะปรึกษาหน่อยเรื่องเงินเรื่องทองนี้
ทำยังไงดีจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหากันนะคะ

ก็เลยเดินทางไปพบกับคุณยายฉลวยจริตเอก
ภรรยาของคุณตาจรูนมณีพันธ

สิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าหลังจากจัดพิธีชาปนกิจ

ครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่ตำบลห่อหมก
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ที่จัดพิธีศพของคุณตานี่แหละนะคะ
แล้วก็พาทีมข่าวไปดูพื้นที่ดิน

ซึ่งเป็นพื้นที่ของวัดขุนจ่าธรรมาราม
คือทางคุณยายเนี่ยเช่าที่ดินวัด

เพื่อที่จะทำเป็นพื้นที่อยู่อาศัย
จ่ายค่าเช่าเป็นรายปีปีละแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาท
ตอนนี้อยู่ระหว่างให้ดิน
ระหว่างให้รถบรรทุกนำดินมาถมให้สูงขึ้น

ก็เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยน
ในการปรับปรุงพื้นที่ทำกิน

ส่วนเรื่องเงินที่ได้รับบริจาคมานั้นนะคะ
ที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
ที่เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่แรกเป็นคนจัดการ
เพราะคุณยายบอกว่าแหมรู้สึกลำบากใจเหลือเกิน
เพราะเงินที่มีมาเนี่ยลูกก็มาขอเพื่อนำไปใช้จ่าย
แต่คุณยายบอกความจริงอยากจะเก็บเอาไว้ใช้ในยามขัดสน

แล้วใครจะดูแลหรือจะเอาเงินส่วนไหนมานะคะ
มีเงินแสนก้อนนี้ลูกสองคนเอาไปอะแล้วแม่ไม่มีตังค์เลยอะแม่จะ
กินอะไรแม่ไม่มีแล้วไปแบร์มือขอเหรอทางที่ดีลูก
อย่าเพิ่งเอาเอามาให้แม่แม่ก็ไม่ไปไหนหรอกถ้าแม่ใช้ไม่หมดตอนตายก็เอาไปแต่ของแม่พออยู่ พออยู่พอกินปัจจุบันแม่ก็ไม่
ก็เรื่องเงินพ่อมันไม่ไปไหนหรอกเงินพ่ออยู่
ไม่ดีทั้งคู่อะ แล้วถ้าเราไม่มีเงินแล้วล่ะเนี่ยแม่คิดว่าเขาจะมาดูแลเราไหม ไม่รู้ยังไม่ถึงเวลานะอยากให้ถึงเวลา
ลองไม่มีตังค์บ้างที่มันจะมาดูแลอย่าทำแบบนั้นบ้างอะ

คือข่าวเนี่ยจริงคุณตาจรูนมีลูกสองคน

แล้วสองคนนี้ก็เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

จะมาตีกันจะมาแย่งกันเพราะว่าเงินพ่อ
กลายเป็นเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็เรื่องของครอบครัวนะฮะ
ค่ะแล้วก็ทางด้านนายเตชะทัพทอง
ที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยบอกว่า

ตอนแรกครอบครัวตาจรูนอยากจะไปอยู่ลบบุรีนะ
แต่พอไปดูแล้วแหม่มันไม่เป็นที่ต้องการสิ
ก็เลยกลับมาดูที่ดินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละ
เพราะว่ามีญาติของคุณตาจรูนอาศัยอยู่
จนกระทั่งมาเจอที่ดินของวัดขุนจ่าธรรมารามนี่แหละ
ดูแล้วทำเลก็โอเคนะใช้ได้
ก็เลยติดต่อกับทางวัดเพื่อขอเช่า
แล้วบอกว่าถ้าถมที่เสร็จแล้วก็จะไปซื้อบ้านไม้สำเร็จรูป
มาเป็นที่พักอาศัยนะคะ
ส่วนยอดเงินบริจาคที่มีประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท หนึ่งล้านสองแสนบาท
นั้นก็จะได้รับช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรมอีกประมาณหนึ่งแสนบาท
ตอนแรกตัดสินใจจะเปิดบัญชี
ใช้ชื่นร่วมกับนางสาวฉลวยหรือคุณยายฉลวยนี่แหละ
เพื่อป้องกันการเบิกถอนเงินไปใช้โดยไม่จำเป็น
เพราะว่าต้องการที่จะนำเงินไปช่วยเหลือคุณตาจรูน
แต่พอคุณตาสรูนเสียชีวิตแล้ว
นายเตชะบอกว่าตั้งใจจะนำเงินมอบให้กับครอบครัวของคุณตา
โดยจะโอนชื่อเป็นคุณยายฉลวยเลย
แต่คุณยายบอกว่าใช้ชื่อบัญชีร่วมกันก่อนแล้วกัน
เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องการจัดการการเงิน
คือเวลาใช้ชื่อคู่ก็ต้องเซ็นทั้งสองคน
ถูกประสงค์ในการเบิกจ่ายเงินคุณเตชะด้วย
แล้วก็คุณยายด้วย
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาเป็นคุณยายอย่างเดียว
คือกลัวลูกไงอาจจะบังคับไหมหรือยังไง
คือเซ็นคนเดียวก็สามารถที่จะอนุมัติเงินไปใช้แล้ว

ลูกเองก็มาขอเงินไปใช้จ่ายด้วย
ว่าเงินจะหมดแล้วลูกจะไม่ดูแลนะคะ
และนอกจากที่จะเก็บเอาไว้ในการใช้ช่วงบั้นปลายชีวิตแล้ว
เงินบริจาคที่เหลือก็จะนำไปซื้อสลากของธนาคาร

ฟังเสียงของที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยค่ะ

แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้เป็นชื่อยาย
โดยที่อาจจะมีเงื่อนไขการเบิกจ่ายกับธนาคาร

ผมอาจจะเซ็นเบิกไว้เลยล่วงหน้ากันเป็นปีเลย
แล้วก็ให้แบงค์เขาทยอยเอาโอนเข้าบัญชีที่เป็นชื่อยายเป็นรายเดือน
นึกออกไหมฮะมันก็จะไม่ได้เป็นชื่อผมแล้ว

อันนี้โดยที่คุยกับทางอาเขาด้วยทั้งหมดนะ
ไม่ใช่ผมคิดคนเดียวก็คือยายด้วยอาด้วยคุยกันหมดเป็น

วันเบื้องต้นเงินก้อนหนึ่งก็จะใช้ไปกับเรื่องบ้าน

แล้วส่วนส่วนที่เหลือล่ะครับ
ส่วนที่เหลือเท่าที่คุยก็คืออาจจะอาจจะไปซื้อ

สลากธกสเลยฝากกับธกสเป็นออมทรัพย์
เพราะว่ามันจะได้ดอกดีกว่าของ ออมสิน
ก็จะวางเป็นระยะยาว อันนี้ก็เดี๋ยวพวก อาร์ เขาก็จะให้ให้ให้คำปรึกษา
แล้วให้ช่วยกันตัดสินใจว่าจะฝาก สาม ปี หก ปีอะไรอย่างเงี้ย

ชื่อชื่อยายเลยคนเดียว

ใช่ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของยายเลยคนเดียว
นั่นก็หมายถึงว่าอนาคตถ้ายายไม่อยู่ก็เป็นของลูก
ทุกคนเห็นใจยายว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางส่วน
แต่ว่าทุกคนก็พยายามปรับตัวเพื่อให้เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะ
ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นด้วยลูกยายทั้งสองคนด้วย
ก็คงต้องใช้เวลาและยังพยายามปรับตัว
เพราะว่ายายก็ชัดเจนว่าเอาเงินก้อนนี้มาเป็นของฉัน
ถ้าใครอยากได้เงินก้อนนี้ก็ดูแลฉันดิ
มาดูแลฉันให้ดีแล้วฉันก็จะเก็บเงินก้อนนี้ไว้เป็นสมบัติให้พวกแก

นายเตชะก็เลยพาคุณยายฉลวยไปดูบ้านไม้สำเร็จรูปนี้

คือบ้านหลังนี้มีสองห้องนอนนะ
แล้วก็มีหนึ่งห้องรับแขกมีระเบียงหน้าบ้านสวยงามเลยนี่ดูสิคะ

แต่ว่ายังไม่มีห้องน้ำต้องไปสร้างต่างหากเองนะคะ
ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะเคลื่อนย้ายบ้านไม้หลังนี้
ไปอยู่ในพื้นที่ดินที่กำลังถมดินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

คือบ้านไม้แบบนี้เขาทำสำเร็จไว้แล้วเหมือนกันนะแต่สวยดีดูสิ
ยกบ้านไปเลยทำจากไม้ตะแบกสวยงาม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการขนย้ายแล้วก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ

สำหรับคนที่บริจาคเงินให้กับครอบครัวคุณตาจรูนไป
ก็เชื่อแหละว่าตอนให้ก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อยากจะช่วยเหลือจริงตอนนี้คุณตาไม่อยู่แล้ว
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ช่วยเหลือจุนจัวชีวิตครอบครัวของคุณตาต่อไปได้เนอะ